คุณผู้ชมคะเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยมีทุกวันจริงๆแล้วก็ทุกวัยด้วยนะคะ
แล้วใครจะไปคิดว่าน้องเอลลี่ลูกสาวคนสวยของเรา
เขาก็มีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจเหมือนกันค่ะ
ก็คือเป็นคนชอบเก็บตัวไม่สูงสิงกับใครนี่แหละค่ะ

อันนี้ก็มีส่วนนิดหน่อยนะคะน้องบอกค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยน้องแอลลี่บอกนะคะว่า
ด้วยความที่เข้าวงการเร็วอายุยังน้อย
แต่กลับถูกคาดหวังจากคนรอบข้างเยอะมากนะคะ
อย่างเช่นแบบว่าหนูต้องสวยนะต้องเต้นเป๊ะนะ
ทำเพลงนี้ก็ต้องปังนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แหละค่ะ
พอมันมากเข้าสมัยนั้นคืออายุสิบห้าเองเนาะ

ก็อาจจะมีความกังวลใจนะคะว่าจะทำให้ทุกคนผิดหวัง
กลัวคำตนิติเตียนว่าเออไม่เก่ง

แล้วก็กลัวถูกตัดสินจากคนที่คาดหวังนะคะ
ก็เลยทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นคนไม่กล้าทำอะไรเลย

แล้วก็เลือกที่จะเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้น้องดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ถึงยังไงก็ตามแต่ไปฟังเสียงน้องแอลลี่กันเลยค่ะ เออมันเป็นสิ่งที่แบบกลัวมากๆว่าแค่การที่เราโชว์ความอ่อนแอคนจะเอาไปบอกต่อไหมว่าแบบเนี่ยรีบเป็นแบบนี้หรือเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งทั้งที่บางเรื่องมันอาจจะแบบบิด
อนไปด้วยอาจจะไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบค่อนข้างปิดไปช่วงนึงแต่หนูรู้สึกว่าแบบชีวิตนี้หนูใช้ได้แค่ครั้งเดียว
ออกมาแบบ experience อะไรให้ได้มากที่สุด อืมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยรวมไปถึงหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องนี้เนาะ